วันนี้มีเรื่องราวเอาใจคนรักสัตว์เลี้ยง
โดยเฉพาะคนที่ชอบเลี้ยงน้องหมาครับ

เป็นธุรกิจรถรับส่งสัตว์เลี้ยงครับ
ทั่วทิศทั่วไทยไปหมด
อัตราค่าบริการก็มีตั้งแต่หลักร้อย หลักพัน

ขึ้นอยู่กับการตกลงและระยะทาง
แต่มั่นใจการันตีว่าคุณภาพนั้น
บริการถึงที่ประทับใจอย่างแน่นอน
เขาบอกว่าจะช่วยแก้ปัญหาคนที่มีสัตว์เลี้ยง
แต่บางทีแล้วจะพาสัตว์เลี้ยงไปไหนต่อไหนด้วยกันเนี่ย
รถสาธารณะไม่รับบ้างล่ะ
ไม่มีรถส่วนตัวในการพาน้องหมา
พาสัตว์เลี้ยงเดินทางไปที่ต่าง
ดังนั้นธุรกิจนี้จะเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหา
รวมทั้งธุรกิจโรงแรมด้วยทั้งหมดนี้

จะพาคุณผู้ชมไปสำรวจธุรกิจนี้

รถแท็กซี่สีเหลืองสดใสคันนี้

แต่กำลังจะไปรับผู้โดยสารพิเศษ

ที่คุณเจ้าของเรียกใช้บริการนั่นเองค่ะ

ไม่ว่าจะอยู่ในกรุงเทพหรือต่างจังหวัด

เริ่มต้นที่ สี่ร้อย บาทต่อเที่ยวค่ะ

จุดเริ่มต้นของการทำธุรกิจนี้
มาจากประสบการณ์พาสุนัขป่วยไปหาหมอ

จึงเกิดไอเดียทำรถรับส่งน้องหมา

ทั้งในและต่างประเทศอย่างจริงจัง
เพื่อทำให้แบรนด์เป็นที่รู้จักค่ะ

พอดีว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งเขาไม่สบาย

เราก็เลยต้องแบบหารถไป

ก็เลยคุยกันกับคุณแอนว่าเออ
ถ้างั้นเราลองทำดู

ที่น่าจะประสบปัญหาคล้ายๆกับเรา

ภายในโรงแรมแบ่งห้องพักเป็นขนาดเล็กและขนาดใหญ่

สามารถมองเห็นวิวสระว่ายน้ำได้
ราคาที่พักเริ่มต้นที่ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย บาทต่อคืนขึ้นไปค่ะ

เราจะไม่ได้ให้น้องอยู่แค่แต่ในห้องอย่างเดียว
จะมีการพาออกมาวิ่งเล่นสนามหญ้าขับถ่าย
ออกมามีเพื่อนฝูงออกมารับลมข้างนอก
มีลูกค้าหลากหลายอาชีพหลากหลายประเภทที่เอามาฝาก
ก็จะมีตั้งแต่ฝากคืนนึงไปยันฝากแบบสิบคืนยี่สิบคืนก็มี
สระว่ายน้ำที่นี่ก็เป็นขนาดใหญ่ค่ะ
ยได้ทั้งน้องหมาตัวเล็กและตัวโต
แถมยังมีพื้นที่รอบๆให้วิ่งเล่น
กระโดดดำน้ำได้สบายไม่ต้องกลัวกระแทกพื้นสระค่ะ
แถมคุณเจ้าของยังสามารถลงเล่นน้ำกับสุนัขตัวโปรดได้ด้วยนะคะ
ความเอาใจใส่ในการดูแลสุนัขตัวโปรด
ที่ลูกค้านำมาฝากอย่างดี สร้างความประทับใจ
หลายคนกลับมาใช้บริการอยู่บ่อยค่ะ
เด็กก็แฮปปี้มากแล้วก็เขาก็ได้ว่ายน้ำ
พี่บราวน์ตัวสีน้ำตาลเนี่ยค่ะ แต่ก่อนเขาเป็นคนกลัวน้ำมาก
เหมือนเขาเคยโดนจับโยนลงน้ำตั้งแต่เด็กอะค่ะ
เขาก็จะฝังใจเหมือนเด็กว่าเขาแบบเขากลัวน้ำ
คือถ้าเข้าเฉียดเข้าใกล้เนี่ยเขาจะถอยแบบไม่เอาเลยอะไรเงี้ย
ก็ค่อยมาที่ Dog Day แล้วก็ปรับดูให้เขาค่อยๆชิน
จนตอนนี้ว่ายน้ำได้แล้วก็ต้องใส่ชูชีพอยู่
แต่ว่าเขาก็รู้สึกแบบเขาเรียกไงสบายตัวขึ้นอะไรอย่างนี้ค่ะ

เริ่มเป็นที่รู้จักในกลุ่มคนรักสุนัขมากขึ้น

ปัจจุบันมีรายได้เติบโตเกินร้อยละห้าสิบ

ยังวางแผนจะขยายบริการเพิ่มในส่วนของ grooming
หรือการอาบน้ำตัดแต่งขนสุนัข
และในส่วนโรงแรมเพื่อรองรับความต้องการที่เพิ่มขึ้นค่ะ
ชดารัตน์ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน